คุณผู้ชมครับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับ
รับว่ามีความหนักใจหลังจากเจอกับกระแสกดดัน
กรณีการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภักษ์นะครับ

กรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้น
ออกมาเปิดเผยว่าพบการทุจริต
ในการก่อสร้างโครงการอุทยานราชพักษ์
โดยพลเอกอุดมเดชนั้นระบุว่า
เจ้าหน้าที่รัฐควรจะต้องมีวุฒิภาวะมากกว่านี้ครับ
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงกรณีที่พลเอกภัยบุญคุ้มฉายา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ออกมายอมรับว่าโครงการก่อสร้างอุทยานราชภักษ์

โดยระบุว่าส่วนตัวคิดว่าเป็นความพลาดพลั้งที่พูดออกไป
แต่การเป็นเจ้าหน้าที่รัฐควรจะมีวุฒิภาวะ

พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกับพลเอกไพบูลย์ครับ
ตัวเองทุกคนเนี่ย ต้องมีสติไม่ใช่มีธงในใจพอนักข่าวผู้สื่อข่าวมาก็ ตั้งใจว่าเดี๋ยววันนี้กูจะฟันแน่
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจะมาคุยอยู่อยู่พักหนึ่ง

มันต้องไปให้กรรมการเขาไปตรวจสอบ

บางคนแนะนำว่าให้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวอะไรต่างๆก็ยังบอกว่า

มันเหมาะที่สำหรับจะให้กรรมการเขาเป็นคนแถลง

อาจจะ มีความรู้สึกว่า
เพราะเรากลัวกับกรรมการไม่ได้นะ
กรรมการเนี่ยเจ้ากรมพระธรรมนูญก็ อ่า
พอกระแส จับจ้องเนี่ย
ไม่มีใครมาฮั้วกับเรานะ
จากนี้พลเอกอุดมเดชยังยอมรับว่า

แต่ยืนยันว่าพร้อมทำให้คนทั้งประเทศกลับมาศรัทธาอีกครั้งนะครับ
ส่วนเงินบริจาคในมูลนิธิอุทยานราชพักษ์
ขณะนี้ยังเหลืออีก ร้อยหก ล้านบาท

เพราะเกรงว่าจะเกิดกระแสโจมตีครับ
ด้านพลเอกภัยบุญคุ้มฉายาระบุว่า
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพียงสั้น
แต่ถูกนำไปขยายความในประเด็นการทุจริต

ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับ